มาเอาใจคนชอบทานอาหารจีนกันหน่อยนะครับ

เป็นร้านอาหารซีฟู้ดสไตล์ฮ่องกง
และเป็นการปรุงอาหารของเชฟชื่อดังชาวฮ่องกงคุณผู้ชม
ที่สำคัญร้านนี้บรรยากาศดีมากครับ

พาคุณผู้ชมไปชิมอาหารทะเลรสเด็ดนะครับ

แล้วก็ดื่มดำวิวริมแม่น้ำเจ้าพญาด้วย

และผักหลากสีสันทั้งบล็อกโคลี่แครอท
เสิร์ฟใส่จานร้อนตกแต่งอย่างสวยงาม
ร้านอาหารจีนซีฟู้ดสไตล์ฮ่องกง
ของเชฟก๊อกฮิงโฮหรือเชฟโฮ
ที่เปิดมานานถึง สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ

ผมอยู่โอเรนเต็นตั้งแต่นานแล้วนะ

ผมเป็นเชฟที่โรงแรมโอเรียนเต็ลโรงแรมเชงเกน่า
ทุกคนก็เรียกว่าเชฟฮอเชฟฮอ
หลักๆคือ เน้นรุ่นใหม่
สำคัญสุดว่าเน้นสุขภาพ
ลองชิมดูแล้วรสชาติกลมกล่อมหวานเค็มตัดกันกำลังดี
หอยเชลชิ้นโตกัดแล้วนุ่มลิ้น
สัมผัสได้ถึงความสดใหม่จริงค่ะ
ไม่ใช่ใช้หอยเชลล์ไทยเราใช้หอยเชลล์ออสเตรเลีย
ส่วนจานนี้ก็อร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลย
ผัดผักบุ้งกะปิฮ่องกงกระทะร้อน
ผักบุ้งฝานเป็นเส้นสีเขียวสด
ผัดกับกะปิส่งกลิ่นหอมยั่วให้ท้องร้องน่าทานสุดๆ
หรือใครชอบทานอาหารทอดแนะนำเมนูฟองเต้าหู้ทอดจานนี้เลยค่ะ
ทอดจนเหลืองกรอบน่ารับประทาน
ไส้ข้างในเป็นเนื้อปูผสมแป้งและเครื่องปรุงรส
สั่งมาเป็นออเดิฟเรียกน้ำย่อยก็ได้
หรือจะทานคู่กับอาหารจานหลักก็ดีเลิศสุดค่ะ

เป็นเมนูที่คุณโฮเจ้าของร้านคิดค้นสูตรขึ้นเอง
เพื่อให้มีความแตกต่างจากเมนูข้าวผัดที่ปกติเราทานกันทั่วไปค่ะ
มีทั้งกุ้งมีทั้งหมูแดงแล้วก็ไข่เค็มนะคะ
อยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองทานดูค่ะ

เสิร์ฟเป็นเข่งสำหรับมื้อเที่ยงให้เลือกทานได้ไม่อั้น
แต่ที่เด็ดแนะนำว่าต้องไม่พลาด
ที่นี่ใช้แป้งติ่มซำบางแต่ไส้กุ้งจัดเต็ม
หรือจะเป็นขนมจีบกุ้งร้อนโรยหน้าไข่กุ้งเนื้อนุ่มละมุนลิ้น
สาวกสาระเป๋าแนะนำเมนูสาระเป๋าลาวา
ไส้ลาวาไข่เค็มไหลเยิ้มนึ่งมาร้อน
ชิมแล้วอื้อหือรสชาติหวานกำลังดี แป้งนุ่มไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
บรรยากาศภายในร้านตกแต่งเป็นสไตล์จีนค่ะ
ให้ความรู้สึกเหมือนได้ทานอาหารจีนแท้
มีโต๊ะจีนให้เลือกนั่งได้หลายมุม
ใครอยากนั่งชิวในห้องแอร์หรือนั่งรับลมธรรมชาติริมน้ำก็ได้ค่ะ

แชะภาพวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆที่ท่าเรือของทางร้านก่อนนะคะ
ที่นี่ยังมีตู้ปลาโชว์อาหารทะเลสด
ที่ทางร้านเตรียมนำมาปรุงให้ชมกันอย่างใกล้ชิด
มีติดราคาให้ประกอบการตัดสินใจ
กุ้งมังกรขีดละสองร้อยห้าสิบบาท
ปลาตัวเป่าขีดละสองร้อยสี่สิบบาท
หรือปูอลาสก้าตัวโตขีดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
อยากลองสัมผัสกับสุดยอดราชาแห่งปู
ก็สามารถขอทางร้านชมใกล้ได้ค่ะ
โอ้โหเจ้ายักษ์ตัวนี้หนักใช้เล่นเลยนะคะเนี่ย
สมมุติว่าท่านไหนมาที่หกกิเช่นอยากได้พุทธสกา
ผมอยากให้ท่านไหนอยากกินบุนเดสลีกามาจับเองเลย

คนไทยเราส่วนใหญ่ก็ชอบหอมกรอบ

ส่วนใหญ่ก็ผัดพริกเกลือสไตล์ฮ่องกง จะมากกว่า
ส่วนตัวของผมผมชอบโปรดัสก้านิ่งมากกว่า
มันความหวานความสด
แบบสดใหม่อร่อยเลิศขนาดนี้
ช่วงนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์มื้อเที่ยงติ่มซำเราลด

ส่วนอาหารทั้งมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น

มาหกไม่ถือบัตรธนาคารกรุงเทพ

ส่วนผู้ที่ถือบัตรอินฟินิตและบัตรผู้นำแพลทินัมธนาคารกรุงเทพ
รับของหวานทานเพิ่มเป็นสาคูแคนตาลูปหรือบัวลอยน้ำขิง
จำนวน สอง ที่ต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ ได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ชิมอาหารรสชาติดีเคล้าบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยา
แวะมาที่สาขาพระรามสามหรือถ้าเป็นบรรยากาศในเมืองก็มีที่สาขาเหม่งจ๋ายค่ะ
เปิดให้บริการทุกวัน สอง ช่วงเวลา
ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสองครึ่งและ ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน